ช่วยกันดูหน่อยค่ะว่าชายคนนี้ชายชะกันคนนี้เขามีพฤติกรรมแปลก
ลับลมคมในเขาแอบมาทำอะไรคะ

คือถ้ามากันเยอะขนาดนี้สวมหมวกกันน็อกมาด้วยค่ะ
ไม่น่ามาดีแล้วครับ แต่

ใส่กล้องหนึ่งทีแล้วก็จากไป
เขาทิ้งอะไรไว้น่ะ นั่นหมายความว่า รองเท้า
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังการกระทำที่ดูมุ้งมิ้ง
อาจจะขัดกับการแต่งตัวที่ดูเหมือนเฮ้ยทำไมมีรับลมคมใน
ครับและภาพนี้ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าห้องพักห้องหนึ่งด้วยนะคะ
ซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่าคนที่โพสต์เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของเหล่าชายชะกันแก๊งนี้
หรือว่าประมาณว่าแบบเพื่อนไปขอยืมรองเท้า
แต่ว่าตอนมาคืนเจ้าของรองเท้าไม่อยู่ห้อง
ทำแบบนี้มากันเป็นแก๊งใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ

แล้วก็เดินขึ้นไปหน้าห้องพักพร้อมกับเอารองเท้าไปวางคืนให้เพื่อน
แล้วก็ยังส่งรักแบบสารังเฮโยให้กล้องวงจรปิดอีก

จังหวะที่เดินไปเนี่ยคนแถวนั้นดิฉันว่าตกอกตกใจนะ
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแต่งตัวมิดชิดอย่างนี้

พฤติกรรมถึงแม้ว่าจะดูน่ารักมุ้งมิ้งสลังเฮโย

เดี๋ยวมีการเข้าใจผิดกันขึ้นมาคุณเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะ

กลัวสิเออมากันเยอะเออ